ที่จังหวัดชนบุรีครับกลุ่มคู่อริไล่ยิงกันสนั่นซอยเลยตายศพหนึ่ง
ตำรวจเจอปลอกกระสุนปืนนี่เพียบเลยนะครับคุณผู้ชมสาเหตุมาจากนัดเคลียร์กันปมขัดแย้งนะครับ
เพราะว่าผู้ตายไม่พอใจที่ถูกวัยรุ่นเนี่ยรุมทำร้ายครับ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้นะครับเขาได้ยินเสียงปืนไม่ต่ำกว่าสิบนัด
แล้วก็รู้ว่ามีคนไล่ยิงกันกลางดึกแต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูแล้วครับคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับเห็นกลุ่มที่ไล่ยิงกันในซอยแล้วก็ก่อเหตุนะครับ
ขึ้นรถกระบะหนีไป เหตุเกิดเกือบตีสองเมื่อเช้านี้คุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับพบศพนายอานนท์พักดีคำ
อายุสี่สิบปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองครับเข้าตรงไหนโอ้โหหัวคิ้วขวา
ลำคอหายปลาร้าหน้าอกด้านขวาสี่แผลด้วยกัน
เสียชีวิตอยู่ในซอยที่ตะบนหนองตำลึงอำเภอพานทองครับข้างตัวคนตายเนี่ย
เจอปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรมีกระสุนคาอยู่ในแมกกาซีนด้วย
ส่วนที่เกิดเหตุตำรวจพบปลอกกระสุนปืนนะครับเป็นปืนลูกซองนะ
ขนาดเก้ามิลลิเมตรและขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกเกลื่อนกว่าสิบนัดนะครับ
แล้วก็พบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกจำนวนนึง
แล้วก็ที่กำแพงปูนใกล้จุดเกิดเหตุก็เจอรูกระสุนปืนลูกซองเป็นจำนวนมากครับ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเริ่มตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งเลยนักข่าว
ห้าทุ่มครึ่งผู้ตายคือนายอานนท์นัดเคลียร์กับคู่กรณี
แต่เหมือนจะตกลงกันไม่ได้นะครับจนมีเรื่องกันแล้วก็แยกย้ายกัน
เอาไม่จบเหรอไม่จบครับเพราะว่าจากนั้นตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็นัดให้ผู้ตายเนี่ยออกมาเคลียร์กันอีกครั้ง
ทีนี้ฝ่ายผู้ก่อเหตุมาถึงปั๊บยิงใส่เลยครับยิงใส่ฝ่ายผู้ตายเลย
ยิงไม่ยั้งแต่กระสุนไม่โดนพอไม่โดนครับกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งหนีเข้าไปในซอย
นะครับผู้ตายก็ตามไปด้วยแล้วท้ากันว่าเฮ้ยยิงให้แม่นหน่อยดิ
จากนั้นคุณผู้ชมกลุ่มผู้ก่อเหตุยิงสวนไปอีกคราวนี้เข้าเลยครับ
เข้านายอานนท์เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยฮะ
วันนี้ครอบครัวนะครับนำร่างของนายอานนท์ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่
เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วก็มาล่อให้ลูกชายออกไปแน่
ครั้งแรกเลยถูกทำร้ายก่อนเด็กสิบกว่าคน หน้าตาบวมหมดเลย
ซึ่งเจตนาของเขาตอนนั้นคือเขาแค่ต้องการให้เด็กมาเคลียร์มาขอโทษ
อยากให้เด็กติดคุกไม่อยากให้เด็กมีคดีไม่อยากให้พ่อแม่เสียตังค์

คือลักษณะของเขาคือเขาเหมือนโดนโทรเล้าหรือให้
โทรเล้าหลือเลยโทรเล้าหลือเลยว่า
มึงออกมาสิมึงออกมาสิอะไรในน้องว่า
มึงแบบแน่อะไรอย่างเงี้ยมึงออกมาเลย
แล้วนี่เขาก็ต้องไปคนเดียวเขาอยู่แล้วเขาไม่สนใจไม่บอกใครอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่ามีคนบอกว่ามันวางแผนอยู่แล้ว
มีคนไปเจอเลยวางปืนบอกเอาให้ตายพวกเนี้ย

รู้ไว้หลังเนี่ยมีคนก็พูดมาเนี่ยเนี่ย

อ๋อคำว่าเอาให้ตายคือหมายว่าล่อไปให้ตาย

พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพาพรนะครับ
ปมการก่อเหตุมาจากผู้ตายเนี่ย
ไปมีเรื่องกับลูกชายของคนยิงที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เพราะว่าผู้ตายไม่พอใจที่
กลุ่มลูกชายของคนยิงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังจนมีปากเสียง
แล้วก็ผู้ตายถูกทำร้ายนะครับจนกลายเป็นความแค้นและมีการนัดเคลียร์กัน
แต่สุดท้ายมันบานปลายเบื้องต้นตำรวจทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วหนึ่งคนนะครับ
คือนายสรรนิตหรือว่าทีมอายุสามสิบห้าปีนะครับ
บ้านอยู่นี่แหละในตะบนหนองตำลึงอำเภอพานทองนี่แหละ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือขอเวลาการขยายผลสักนิดครับตำรวจว่างั้นฮะ